ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์
บอกว่ามิถุนายนนี้มีความชัดเจนแน่คดีน้องชมพู่
เขาบอกว่ามีคำตอบที่ทุกคนจะพึงพอใจสังคมจะพึงพอใจแน่นอน
จะออกหมายจับคนร้ายจะแจ้งข้อหาอะไรยังไงก็ต้องรอฟังนะครับ
พร้อมกับมีรายงานข่าวจากชุดสืบสวนว่าได้หลักฐานสำคัญ
โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ชัดเจนแล้วล่ะ
เพียงพอจะออกหมายจับผู้ต้องหาได้แน่รู้แล้วว่าคนร้ายเนี่ยคือใคร
วันนี้เราก็เลยไปถามนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อตามให้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยความชัดเจนมันเป็นยังไง
ได้ไปคุยกับคุณแม่น้องชมพู่ด้วยนะฮะพันธบทเอกชัดชัยวงสุนะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
ก็ยืนยันกับเราบอกว่าคดีเนี่ยมีความคืบหน้าไปมาก
สัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมถึงจะมีข่าวดีด้วย
ส่วนรายละเอียดยังไม่สามารถเปิดเผยได้ต้องรอให้พบตรเป็นผู้ให้ข้อมูล
เพราะท่านเป็นผู้ยืนยันว่าคดีนี้จะมีคำตอบที่สังคมพอใจอย่างแน่นอน
เดือนมิถุนายนนี้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
วันนี้ก็ยืนยันนะครับบอกว่าคดีของน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกที่มุกดาหารเนี่ย มีความคืบหน้าไปมาก
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ยืนยันว่าคดีนี้มีคำตอบให้กับสังคมอย่างแน่นอน
พยายามจะให้จบในเดือนมิถุนายนนี้แต่จะเป็นวันไหนเดี๋ยวจะแถลงอีกครั้ง
รายงานข่าวบอกว่าตำรวจชุดสืบสวนรวบรวมพยานแวดล้อมพยานบุคคลหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ในสามข้อหาด้วยกันนะครับตามรายงานจากชุดสืบสวนนะครับทุกผู้ชมครับ
ข้อหาแรกคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบีดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
โดยปราศจากเหตุอันสมควร
ข้อหาที่สองคือนวงเหนียวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำการ
ด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายจนถึงแก่ความตาย
และข้อหาลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพ
เพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตาย
คุณควินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปบ้านกกอกมุกดาหารนะฮะ

วันที่น้องชมพู่หายตัวไปจนเสียชีวิตที่ภูเหล็กไฟ
พฤษภาคมนี้หนึ่งปีมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่น้องชมพู่บอกว่าก็มีความหวังมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ดีใจที่ทราบข่าวว่าเดี๋ยวมิถุนายนนี้เนี่ย
น่าจะชัดเจนแล้วหลักฐานที่รายงานจากชุดสืบสวนบอกว่า
ที่เจอแถวแถวจุดเจอศพน้องชมพู่ก็เชื่อว่าจะนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้
ขณะเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้ที่ป้าแตนพี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่
ป้าของน้องชมพู่ป้าแตนก็ภรรยาลุงพลลุงเขยน้องชมพู่เนี่ย
ได้ออกมาขอความเห็นใจที่ตัวป้าแตนกับครอบครัว
ย่ำยีสังคมประนามหลังตกเป็นผู้ต้องสงสัย
นางสาวิตรีวงศรีชาคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าเรื่องนี้
ถ้าคนที่จะต้องได้รับความเห็นใจ ควรจะเป็นฝั่งตัวเธอมากกว่าหรือเปล่า
เพราะว่าศูนย์เสียลูกสาวไปแล้วก่อนหน้านี้ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัย

อันดับแรกลูกตาย ตายโดย โดยผิดธรรมชาติแบบนั้นแล้วคือ ไม่นาน
แล้วสิ่งที่ไม่เคยหายไปคือการที่เราก็ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยเหมือนกัน
อย่างน้อยคุณก็ไม่ได้เสียลูกไม่ใช่เหรอคุณไม่มีใครตายในบ้าน
ใช่เหรอ เกิดไม่ใช่คนที่เราคิดไว้ แม่จะรับตรงนี้ได้ไหม
รับได้ค่ะขอให้มีสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเขาบริสุทธิ์
เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นอะไรต่าง
อยากจะโล่งเหมือนกันอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำ
คืออยากให้การรอคอยมันสิ้นสุด
อยากจะบอกน้องว่าคงไม่นานหรอกความยุติธรรมกำลังจะเกิดแล้วลูกนะ
คือคดีของน้องไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครสนใจเลย
มีคนสนใจมากมายแล้วก็มีตำรวจที่เก่งมาจับคนร้ายให้น้องนะ

ส่วนนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่วันนี้ไม่อยู่บ้านนะฮะ

ตามข่าวก็คือลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ลูกสองคนเนี่ย ไปบ้านพ่อของลุงพลที่วานอนนิวาส
จังหวัดสกลนครตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็บรรยากาศก็เป็นแบบเนี้ยฮะ

เหล่ายูทูบเบอร์คนที่มาตั้งจุดค้าขายอะไรก็ว่ากันไป
หมอปลามือปราบสัมภเวษีหมอปลาหนึ่งในกลุ่มคนเคยรัก

ลุงพลนะวันนี้หมอปลาบอกขอแยกตัวออกมาก็แล้วกัน
ปัญหาต่างมันก็มากมายอย่างที่ท่านตามมาตลอดนะครับ
ส่วนข่าวที่ว่าตอนนี้ ตำรวจรู้ตัวคนร้ายตัวจริงแล้วนะครับ
เดี๋ยวฟังหมอปลากันแล้วกันนะครับหมอปลาเห็นว่าอย่างไร ผมก็ภาวนาสาธุ ขอให้เป็นอย่างที่ท่านผบตร ได้พูดไว้ก็แล้วกัน ก็กลัวเหมือนกันว่า จะเป็นแบบเหมือนโดนแกงแบบครั้งที่แล้ว ที่จะมาพูดถึงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่แต่ผลสุดท้ายที่เราเห็น ก็ไม่ได้อะไรและหวังว่าครั้งนี้ที่ท่านผบตรออกมาพูดเนี่ย
คงจะไม่ใช่แค่น้ำลายนะ คงจะมีเศษเนื้อ หรือกระดูกทั้งตัวมาก็ได้นะ
ก็ภาวนาว่าขอให้มันเป็นกระดูกออกมาเลยอย่าเอาแค่น้ำลายนะ
เพราะว่าคดีนี้สังคมก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
หมอปลากลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่า
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเห็นไปอยู่กับใครก็ไม่รู้
ผมอยากจะบอกว่า ผมถุยทิ้งไปนานแล้ว ตั้งแต่เดือนธันวาแล้ว
ตอนที่ผมออกมาเนี่ยนะกระแสของบุคคลคนนั้นเขายัง fever อยู่นะ
แต่เราเลือกที่จะถุยทิ้งไป ถามว่าเพราะอะไรก็มีเรื่องหลายอย่าง
ถ้ามันมีหมายจับกับบุคคลคนนั้นจริง ผมจะต้องไปช่วยไหม
ผมก็บอกไว้วันนั้นแล้วว่าเราไม่ขอยุ่งไม่ขอข้องเกี่ยว
ก็รอกันต่อไปว่าความชัดเจนความคืบหน้า
พบตรบอกว่ามิถุนายนนี่มีความคืบหน้ามีความชัดเจนแน่